เรื่องเป็นคลิปน้ำใจเหมือนกันเป็นคลิปของคนขับรถที่
ไม่ต้องขอทางไม่ต้องบีดแร่ไม่ต้องมีใครนำ
แต่หลบให้เลยกับรถพยาบาลไปชมครับ
ผมว่ามันเป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นแบบนี้
หลายครั้งต่อหลายครั้งที่เราเห็นเหตุการณ์ที่
รถพยาบาลรถกู้ชีพขอทางไม่มีคนให้
ขับปาดขับขวางแต่เนี่ย
ทุกคนพร้อมที่จะแหวกทางชิดซ้ายชิดขวาเพื่อให้รถคันนี้

แค่คุณหลบทางให้ให้ทางเขา
มันคือการต่อชีวิตให้กับคนที่อยู่ในรถพยาบาล

มีคนฝากชื่นชมชาวระยองมาเยอะเหลือเกิน

แต่ว่าชื่นชมทุกคนที่ขับรถในช่วงเวลานั้นนะครับ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน
ซึ่งเขามีการแชร์กันในโลกออนไลน์
โดยผู้โพสต์นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินคันดังกล่าว

คำนี้มันกินใจมากคุณโรสลิน
คนไทยทำได้โดยไม่ต้องมีรถตำรวจนำ
หรือไม่ต้องบีดแร่รถเพื่อขอทาง
ขอให้ภาพนี้เกิดขึ้นกับรถทุกเส้นทางของประเทศไทยครับ
โดยภาพเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นคือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
บนถนนสายสายหนึ่งที่จังหวัดระยอง

กำลังลำเลียงผู้บาดเจ็บจำนวนสามคน
ที่ไปประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันไปส่งที่โรงพยาบาล
ขณะขับรถอยู่จราจรก็ติดขัดติดหนึบเลยอย่างในภาพนี่แหละ

ยงรถหลบทางให้ทาง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าขอบคุณจาก
ใจที่เห็นใจผู้บาดเจ็บในรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน

นั่นคือวินาทีชีวิตของคนป่วยที่อยู่ในรถพยาบาลค่ะ
ซึ้งใจกับคำว่าคนไทยทำได้จริงนะฮะ
ขณะที่นายแพทย์ภัยโรธบุญสิริคำชัย
รองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

โดยเฉพาะในเรื่องของเวลายกตัวอย่าง
ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเมื่อสมองขาดเลือดสี่นาที
ทำให้เขาเสียชีวิตได้

วิงวอนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านครับ
ควรจะหลีกทางให้กับรถกู้ชีพรถพยาบาลฉุกเฉิน

แล้วให้รถกู้ชีพวิ่งผ่าไปตรงกลาง

เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ
ทั้งนี้ไม่อยากให้หลีกทางเฉพาะรถกู้ชีพ

แม้จะเป็นรถกู้ชีพที่ตีรถเปล่า

อาจจะมีภารกิจต้องไปรับผู้ป่วยฉุกเฉิน

ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบุชัดบอกว่า
ผู้ที่ไม่หลีกทางให้กับรถกู้ชีพฉุกเฉิน

กรณีไม่อำนวยความสะดวกให้กับรถฉุกเฉินนั่นเอง

ถ้าเกิดว่าเจอรถพยาบาลรถฉุกเฉินมาเนี่ยนะคะ